ทุกผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซาเมื่อคืนนี้มีไฟไหม้ศาลาการประเรียนไม้เก่าแก่อายุห้าสิบปี
นี่คือวัดดอนทองนะครับอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ใช้เวลาดับเพลิงกันอยู่ชั่วโมงกว่านะฮะ ความเสียหายเนี่ยศาลาหลังนี้เนี่ยสิบกว่าล้านนะครับ
แต่ที่สำคัญก็คือที่สาราเนี่ยนอกจากมีกุฏิของท่านเจ้าวาดนะฮะซึ่งท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
พระครูใบดีกาประทิว ท่านเนี่ยหนีออกมาได้ทัน แต่มีศพของคุณยายท่านหนึ่ง ค่ะ
ตั้งสวดศพอยู่ที่สาราแห่งนี้เพิ่งตั้งมาได้สองคืน ถูกเผาไปพร้อมกับกองเพลิง
กู้ภัยหลังจากดับเพลิงเสร็จเนี่ยญาติพี่น้องเข้ามาบอกนี่เห็นไหมฮะ
มีโรงเย็น บรรจุศพคุณยายอยู่ เขาก็ต้องไปกู้ร่างคุณยายออกมา
ที่ถูกเผาไหม้เกรียมไป ซึ่งตอนนี้ญาติญาติเขาก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลต่อนะฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนโรงศพให้เพราะว่ายังไม่ถึงขั้นมอดไหม้ไปหมดนะครับ
นี่ฮะเหตุชุลมุนวุ่นวายเมื่อคืน วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะครับ
วัดดอนทองนะครับที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ท่านเจ้าวาดวัดเนี่ยบอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนี่ครับ
จุดเกิดเหตุเป็น ห้องเก็บของด้วยสภาพเก่าแก่ด้วยเป็นศาลาการประเรียนไม้นะครับ
อายุเก่าแก่กว่าห้าสิบปีอาจมีสายไฟชำรุดนะครับ
ส่วนลูกสาวของคุณยายนะฮะที่ศพตั้งอยู่ที่สาราวัด
แล้วก็ถูกเผาไหม้ไปด้วยเนี่ย บอกว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้นะครับ
ก็ลูกชายเนี่ยเมื่อคืนนี้มาเฝ้าศพคุณยายอยู่
มาถึงนี่เห็นเพลิงไหม้ก็เลยตะโกนบอกกันเขาก็รีบมาเรียกกัน

ไม่อย่างนั้นท่านเจ้าอาวาสเรียกกันไม่ทันอาจจะออกมาไม่ทันด้วย
ส่วนศพของ คุณแม่เนี่ยนะฮะทางลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งต่อ
ตั้งสวดศพต่อให้ครบห้าวันเพราะเพิ่งสวดมาสองวัน
จากนั้นก็จะชาปนกิจนะครับ

ตามเดิมค่ะห้าคืนเพราะถามเจ้าอาวาสแล้ว
เจ้าวาดให้บำเพ็ญกุศลตามเดิมเผาวันเสาร์
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนตาย
ทางวัดก็นำโรงเย็นโรงใหม่มาบรรจุศพให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ย้ายไปตั้งที่อีกสาราหนึ่งนะครับ
ส่วนทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดฉะเชิงเซาวันนี้ก็มาดูแลให้ละ
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสาราการประเรียนหลังใหม่
หรือว่างบประมาณต่างที่ต้องใช้จ่ายนะครับ